ไปต่อกันที่เรื่องของบนท้องถนนนะคะจุดกลับรถเนี่ยถ้าเขามีตรงไหน
ก็ให้ไปกลับตรงนั้นนะคะ การกลับรถแบบนี้มันก็อาจจะนำมา
ซึ่งอุบัติเหตุรถเก๋งไปชนกับมอเตอร์ไซค์ได้ค่ะ อะคุณผู้ชมดูภาพนะคะ
สังเกตรถเก๋งคันสีขาวคันนั้นนะและมอไซคันนั้นมาแล้ว
อืมออกขวาแบบนี้เลยได้เหรอคุณคิง จะหักกลับรถอย่างนี้เลย
ใช่ แล้วเขาไม่ดูเหรอครับว่ามีมอเตอร์ไซค์กำลังมานะ
ก็เขาบอกเขาดูแล้วอะ เขาพูดว่าเขาดูแล้วไม่เห็นมีรถมอเตอร์ไซค์มาเลย เอา
พอจังหวะกำลังจะกลับแต่การกลับรถแบบนี้คุณผู้ชมคะ
นี่คือการกลับรถแบบกลางถนนเลยนะคะซึ่งเอาจริงๆมันทำไม่ได้
พอจังหวะคุณตีขึ้นขวานิดเดียวมอเตอร์ไซค์มาทางตรงมันก็เกิดการเฉียวชนกัน
แล้วมอเตอร์ไซคันนี้ก็ล้มพี่มอเตอร์ไซค์คนนี้เนี่ย
เขาเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างด้วยนะคะได้รับบาดเจ็บค่ะ
ชื่อคุณเสน่ห์แก้วอยู่อายุหกสิบหกปีค่ะเนี่ยขับมาทางตรงแท้ๆก็โดนรถ
คันสีขาวรถเก๋งนั่นแหละค่ะคนขับคือนายอิทธิพลอายุยี่สิบเจ็ดปี
จังหวะกำลังจะเลี้ยวกลับรถแล้วก็เฉียวชนเจ้าตัวเขานะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นบนริมถนนจรัญญานนท์ที่ตำบลบางวัวอำเภอบาง
กงจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะก็เอาเป็นว่าถึงแม้เขาจะถูกเฉียวชน
ดีนะพี่วินหรือพี่เสน่ห์ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก
มีบาดเจ็บที่บริเวณมือทางด้านกู้ภัยฉะเชิงเซานะคะ
ประถมพยาบาลแล้วก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัตน์สิบเอ็ดด้วยค่ะ
อย่างที่บอกคนขับรถเก่งคุณอิทธิพลบอกว่าก็จะกลับรถแหละ
แต่มองไม่เห็นจริงจริงก็ดูรถดีแล้วนะ
ไม่เห็นมอเตอร์ไซค์มาเลยสุดท้ายก็เลยเกิดเหตุแบบนี้
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวให้คู่กรณีเนี่ยน่าจะตกลงกันได้ค่ะ
ขับเลยไปอีกหน่อยไปกลับรถที่จุดยูเทิร์นจุดกลับรถจะปลอดภัยกว่านะครับ
นั่นคือการกลับรถแบบกระทันหันส่วนเหตุการณ์